คือมันยังอารมณ์ค้างอยู่เหรอคะ?

เอาใจไม่ถูกเลย

กลับมาเจอกับพวกเราสามคนกับความสนุกสนานแบบนี้นะครับ
ทีมงานเราเป็นประเภทคนตลก

ลืมนะฮะส่งไลน์มาในวันนี้

หรือเวลาบนบานสารกล่าวไว้ได้โชคได้ลาบอย่างนี้ค่ะ

ของข้าวของเครื่องใช้บางคนก็จ้างหนังก็มีฉายหนังก็มีหมอลำก็มีกลองยาวก็มี
คือมีหลากหลายรูปแบบมากเลยแล้วคุณผู้ชมล่ะ
มีวิธีการแก้บนด้วยวิธีไหน ส่งมา บอกเรานะ จ๊ะส่งมาบอกเราได้เลยค่ะ
ทั้งทางไลน์แล้วก็ทางเฟซบุ๊คแฟนเพจตลอดข่าวหรือว่าใครดูผ่านทางเฟซบุ๊คไลฟ์
ก็ส่งกันมาพวกเราก็ส่องดูอยู่ตลอดเลยค่ะ
บางคนบอกว่าจะเอาพวกเราเนี่ยแหละไปแก้บน ทำอะไรคะ?

ถ้าแก้ร่างด้วยเนี่ยว้ายกุ้งยิง

เดี๋ยวพาไปเที่ยวกันก่อนเลยนะครับในช่วงต้นของรายการแบบนี้ที่จังหวัดพิศนุโลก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

สามารถที่จะเข้าได้ก็คือเส้นทางด้านหลังน้ำตกเป็นเส้นทางหมู่บ้านหมันขาวอยู่ตำบล โกกสะทอนอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยคือสองเส้นทาง ใช่มัน มีระยะทางในการเดินเข้าไปชมจุดจุดนี้ ที่แตกต่างกันออก ไป อ้าวแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพอเข้าไปเจอปุ๊บผลอ๋อ เข้าได้สองฝั่ง ค่ะ อืม อ๋ อ ลัพธ์เหมือนกัน คือเจอกับดอกลิ้นมังกรแบบนี้ ใช่แล้วล่ะครับ ค่ะ เออ อ๋อสีชมพูเนี่ยนะคะ อืม
ต้องไปดูเพราะว่ามันหาดูยาก ปีนึงอะดูได้แค่ครั้งเดียวนะจะบอกให้ ไอ้ ดอกสีชมพูเนี่ย มันจะขึ้นอยู่บริเวณริมโขดหินแบบนี้ อา โอ้โ ฮ เหรอ
เจ้าดอกลิ้นมังกรเนี่ยปีหนึ่งได้เห็นครั้งเดียวคือมันจะเบ่งบานในช่วงหน้าฝนก็คือในช่วงต้นเดือนสิงหาคม
หลังจากนั้นเนี่ยช่วงเดือนนี้ ก็จะค่อยๆร่วงโรยหายไปช่วงนี้ บอกเลยว่าบรรดานักท่องเที่ยวต่างพากันเดินทางมาชมดอกลิ้นมังกรกันอย่างไม่ขาดสายอืม อืม
และที่สำคัญบอกว่าที่นี่สวยงามไม่เหมือนที่อื่นด้วยมันมีความเป็นเอกลักษณ์คือมันจะออกเป็นสีชมพูบางดอกมันก็จะออกแบบส้ม
อารมณ์แบบนั้นแหละครับก็ไปนะฮะได้ชมกับความสวยงามของดอกลิ้นมังกรแล้วก็ได้ดื่มด่ำกับบรรยากาศ
พวกอุปกรณ์ที่มันจำเป็นอย่างเช่นเสื้อกันฝนถุงพลาสติก
แล้วก็ต้องช่วยกันรักษาธรรมชาตินะครับเพราะว่ากว่าจะเข้าไปถึงเนี่ย
มันใช้เวลาคือสองเส้นทางที่ผมบอกเส้นทางหนึ่งก็ใช้เวลาสักสองชั่วโมงกว่าจะถึง
ส่วนอีกเส้นทางก็สักประมาณ๑กิโลเมตรกว่าคือมันอาจจะสั้นกว่า
เจ้าหน้าที่เขาก่อนหมายเลขโทรศัพท์นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า ศูนย์ แปด เก้า ห้า สาม เก้า นะครับไปขอคำแนะนำจากเจ้าหน้าที่หน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติที่พรกเจ็ดหมันแดงนะครับค่ะ
ก็จะได้คำแนะนำที่ดีเผื่อเจ้าหน้าที่เขาจะได้พาเข้าไปด้วยแบบนี้ครับ
ใช่ยิ่งช่วงนี้หน้าฝนนะฝนตกภาคเหนือภาคอีสานช่วงนี้ฝนก็มารวมถึงภาคกลางด้วย
พิษโลกตอนนี้ก็มีฝนลงมาด้วยเพราะฉะนั้นการจะเที่ยวป่าเที่ยวเขาเนี่ย
จะได้ระวังกัน ใช่แต่ว่าก็ถือเป็นสถานที่ท่องเที่ยว
ที่สามารถไปเที่ยวได้ในช่วงหน้าฝนแบบนี้
เพราะว่าเข้าไปแล้วได้ซึมซับธรรมชาติ
แล้วก็ได้ชมดอกไม้สวยที่หนึ่งปีเนี่ย
เราจะได้ชมเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น

เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแล้วเป็นเรื่องดีในหน้าฝนแบบนี้
บางคนบอกหน้าฝนไม่อยากไปไหนนอนอย่างเดียวเลย

ใช่หน้าฝนเราก็ไปเที่ยวกันได้
มีสถานที่ท่องเที่ยวหน้าฝนอีกเยอะเลย
ที่ไปเที่ยวหน้าฝนแล้วมันสวยจริง

ช่วงนี้มันเยอะเยอะมาก ใช่